ข้าวหลามที่ศรีสะเกดบ้านดิฉันก็มี
บอกเลยว่างานนี้นะจะพาไปดูกระบวนการทำแบบนี้เลย
ที่บ้านน้องแข็มตะบนสุขสวัสดิ์อำเภอไพรบึงจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็ทำนาเป็นหลัก
แต่ว่างเว้นจากการทำนาเขาก็มาเผาข้าวหลามขาย
เป็นภูมิปัญญาการทำข้าวหลามของกลุ่มชาติภัณฑ์เยอค่ะ
คือชาวศรีสะเกดเนาะก็มีกลุ่มชาติภัณฑ์อยู่สี่ชาติภัณฑ์

นี่คือกลุ่มชาวเยอค่ะเขาก็มีสูตรข้าวหลามสูตรเด็ด
มัดใจลูกค้าด้วยรสชาติที่หวานมันหอมเนื้อนุ่ม

สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็แต่ละครอบครัว
ไปคุยกับคุณประวิทย์ทีสุกะค่ะ
เขาบอกอย่างนี้ได้สืบทอดการทำข้าวหลามมาจากบรรพบุรุษ
ที่ทำกันมากว่าร้อยปี

ก็เนี่ยเห็นไหมข้าวหลามเขาดำปิดปีเผานานเป็นร้อยปี

เขาก็เผาแค่วันเดียวนี่แหละค่ะ
แต่ว่าทำกันมาสืบต่อกันมาแบบนี้นะคะ

เริ่มต้นบ้างละยี่สิบบาทไปจนถึงห้าสิบบาท

สร้างรายได้ให้ชาวบ้านวันหนึ่งนะ

ว่ากันว่านี่เป็นอาชีพเสริมที่ให้ชาวบ้านได้มีรายได้เพิ่มเติมมากขึ้น
ไปไปถามกับอาจารย์และนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศรีสะเกดหน่อย
บอกว่าทางมหาวิทยาลัยราชพัฒน์ศรีสะเกดเนี่ยก็เข้ามาส่งเสริมด้านการสืบทอดวัฒนธรรมในท้องถิ่น
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้เรียนรู้แล้วก็มาเยี่ยมชมวิถีชีวิตท้องถิ่นด้วย
แล้วในอนาคตนะจะมีการพัฒนาสูตรข้าวหลามให้เก็บไว้ได้นานด้วย

พูดถึงการที่แบบคนที่เขาขายข้าวหลามเนี่ย
จะเป็นห่วงเรื่องของช่วงเวลา
ที่จะเก็บรักษาเจ้าข้าวหลามนี้เอาไว้

แต่ถ้าสามารถพัฒนาให้สามารถเก็บได้มากกว่าอาทิตย์

แน่นอนนะคะก็จะต้องร่วมมือกันระหว่างชาวบ้าน
แล้วก็หน่วยงานในพื้นที่ด้วยนะคะ
เห็นอย่างนี้แล้วหิวไม่รู้ในตลาดมีข้าวหลามป่ะนะ